ครับเรายังคงตามความคืบหน้าคดีของคุณตังโมดาราสาวชื่อดังให้นะฮะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะความคืบหน้าทางคดีตรงนี้สำคัญเลยนะคะ
คนก็รอฟังการแถลงจากตำรวจอย่างต่อเนื่อง

เพราะนี่คือประเด็นสำคัญที่ตำรวจแถลงวันนี้ค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมครับ
บอกว่ามีคนโกหกตำรวจบอกเองนะ
บอกว่าอะไรนะโกหกไม่เนียน
ใช่ค่ะแต่ไม่ได้บอกว่าใครไม่ได้บอกว่ากี่คนไม่ได้บอกว่าโกหกเรื่องอะไร
เมื่อวานคุณอัจฉริยะออกมาแถลงเนี่ยออกมาเปิดเผยผ่านไลฟ์เนี่ย
บอกมีคนนึงเนี่ยไปสารภาพหมดไส้หมดพุง
วันนี้ตำรวจก็แถลงนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็เอาเป็นว่าห้าคนบนเรือสปีดโบ๊ท
มีคนที่พูดไม่ตรงกับเพื่อน
เชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากฟังที่สุดก็คือการแถลงจากตำรวจ

นั่งอยู่ตรงกลางเนี่ยนี่คือท่านโคศกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ข้างท่านนะครับมีพลโนตรีอุดรยอมเจริญ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

จะคิดโอ้ทำไมมาแถลงกันเยอะเหลือเกินค่ะคือคดีนี้เป็นคดีใหญ่สังคมให้ความสนใจแล้วประเด็นข้อมูลเนี่ยมันหลากหลายมากนะคุณเขียนมาสอน
ใช่ค่ะโดยเฉพาะข้อมูลจากในโลกโซเชียล ครับ
ข้อมูลจากคนดังคนสำคัญในหลายแวดวง
ทั้งวงการบันเทิงวงการการเมือง
โอ้โหหลายอย่างจริงคุณภาคภูมิ
ทั้งการวิเคราะห์ทั้งความคิดเห็น

ทางพบตรก็เลยบอกให้โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
มาแถลงคดีนี้ทุกวันเลยละกัน

จะได้สิ้นสงสัยกันไปในประเด็นต่าง
ในแต่ละวันได้ดูความคืบหน้าทุกวันไปเลยก็ดีค่ะ
ก็ดีใช่ไหม อ่าฟังเลยนะฮะวันนี้เป็นยังไงนะครับ ใช่ค่ะ
สอบปากคำผู้เกี่ยวข้องไปแล้วหกสิบห้าปาก
มีการสอบปากคำพยานแวดล้อมพยานแจ้งข้อมูล
พยานบอกเล่าพยานเพจพยานเพจก็มีนะฮะ
สังคมออนไลน์ ซึ่งจะให้การตามความจริงหรือไม่
ก็ต้องสอบไว้ก่อนแต่ยอมรับว่าทั้งหมดเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับตำรวจ
นี่ตำรวจบอกนะครับส่วนในวันนี้ตำรวจยังได้เรียกสอบ
นายสันทนประยูณรัฐอดีตตำรวจสันติบัน
เนื่องจากระบุว่ามีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อคดี
ก็อย่างที่ทราบคุณสันทนาเขาบอกมีข้อมูลเรื่องมีคนมีสีลอยอยู่บนฝั่ง
จะพาคุณแตงโมไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
แล้วเจ้าของเรืออีกคนนึงอันนี้ก็สอบตำรวจบอกนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องข้อมูลทั่วไปของเรือ กำลังรอ อยู่ระหว่างรอผลตรวจเนื้อเยื่อ
จากแผลที่ขาของคุณตังโมซึ่งตอนนี้ส่งไปตรวจที่องค์กรที่สอง
นอกเหนือจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ตำรวจบอกว่าวันนี้ยังได้ให้จ๊อปนะฮะหนึ่งในห้าคนบนเรือนะครับ
พาตำรวจไปตรวจค้นที่บ้านแล้วมีการสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
โดยเฉพาะเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ดื่มกันบนเรือในวันเกิดเหตุ
ว่ามีชนิดไหนบ้างปริมาณเท่าไหร่เพราะเครื่องดื่มแต่ละชนิด
จะส่งผลต่อผู้ดื่มที่แตกต่างกันตำรวจจำเป็นต้องทราบข้อมูลที่ตรง
เพื่อนำมาวิเคราะห์พฤติกรรมของคนบนเรือแต่ละคน
ว่าจะมีบริบทที่นำพาไปในทิศทางที่มากกว่าการเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่า
โดยผลการตรวจค้นบ้านในจ๊อปเดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจจะแถลงอีกทีนึง ค่ะ
คนบนเรือเมาไหมตำรวจบอกว่ายังไม่ขอระบุ
เพราะทั้งห้าคนเขาก็มีทนายความแต่หลักฐานเครื่องดื่มบนเรือเนี่ย
มันสามารถบ่งชี้ได้ในเบื้องต้นว่าเมาไหม
ตอนนี้เขาแชร์กันในทวิตเตอร์เยอะเลยบอกเมาไม่เมาเนี่ยแม่
บางทีเห็นรูปบางคนถือขวดเหล้าขวดวายอะไรพวกนี้ก็มี
จากการสอบเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับพยานทั้งห้าคนเนี่ย
ตำรวจบอกว่าห้าคนที่อยู่บนเรือนะฮะ จนถึงขณะนี้ มีคนที่พูดโกหก
เพราะในการสอบแยกมีคนที่พูดไม่ตรงกันแต่จะมีมากกว่าหนึ่งหรือไม่
ยังเปิดเผยไม่ได้เพราะเป็นส่วนสำคัญของสำนวนคดี
ส่วนจะแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาทกับคนคนบนเรือเพิ่มอีกหรือไม่
ตอนนี้แจ้งไปสองใช่ไหม ตำรวจบอกว่ามีแนวโน้มประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ค่ะ
ถ้าจะแจ้งเพิ่ม แต่ต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่รวบรวมได้ว่าจะเพียงพอหรือไม่

ว่าสองคนเป็นผู้ต้องหาแล้วอาจจะมีคนที่สาม นี่ฮะ ห้าคนบนเรือ ค่ะ
มีคนโกหกนะฮะ คือถ้ามันจะเป็นอุบัติเหตุจริงเนี่ยจะไปโกหกทำไม ค่ะ
ใช่ค่ะคือคุณผู้ชมก็ส่ง ข้อความ มาบอกว่าคดี นี้น่าติดตามรายละเอียดได้ผลอย่างไรเนี่ย
เพราะว่าเป็นคดีที่ควรค่าแก่การเรียนรู้
โดยเฉพาะประเด็นที่ควรจะพูดความจริง
ความจริงตั้งแต่ต้นมันน่าจะปลดปล่อยทุกอย่างได้นะคะ
ตอนนี้เลยยุ่งเหยิงเลย ตำรวจที่แถลงวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
ยังพูดถึงกรณีที่มีการกล่าวว่าสาเหตุที่ทำให้คุณตังโม ลงเรือไปเนี่ย
เพราะว่ามีในพลระดับบิ๊กติดต่อว่าจ้างเอาไว้
แล้วก็เปิดโรงแรมริมแม่น้ำเจ้าพระยารออยู่
ประเด็นนี้ตำรวจบอกว่าข้อมูลนี้ไม่มีอยู่จริงนะฮะ
โดยตำรวจมีพยานหลักฐานเป็นหลักฐานทางเทคนิคนะครับ
ว่าห้าคนบนเรือมีการติดต่อสื่อสารกับใครอะไรยังไงบ้าง
พบว่ามีการแจ้งเพียงเรื่องคุณแตงโมตกน้ำนะ
ไม่มีการพูดคุยลักษณะทิศทางที่ว่า
จะพาเรือไปทางไหนใครรออยู่บนฝั่งแบบไหน
อะไรยังไงลักษณะรับงานล่อลวงอะไรไปเนี่ยไม่มีเลย
คือสี่ทุ่มครึ่งกว่าเนี่ยนะครับ
ก็ ทุกคนอยู่ในบริบทที่อยู่ในการ
ไม่ได้มีอะไรที่บอกว่าเต้นไร้นาฬิกา
ต่อสู้กันในบนเรือใดทั้งสิ้น
มันเพียงพอกับภาพทางเทคนิคที่เราได้มาว่า

ที่ไม่ได้แบบว่ายื้อยุดฉุดกระชากอะไรอย่างนี้
ประมาณหนึ่งนาทีหรือสองนาทีก่อนที่น้องจะตกน้ำ
ฉะนั้นกับพยานแวดล้อมกับพยานบุคคลที่เราสอบเนี่ย
เราเราเชื่อในระดับหนึ่งตอนนี้แล้วว่า

ผู้ต้องหาปฏิเสธ

และผู้ต้องหาบางคนที่เรายังแจ้งไม่ถึงเนี่ย

และจะทำให้น้องแตงโมนั้นเสียชีวิตอย่างเป็นธรรม

นี่ตำรวจยืนยันแล้วนะฮะ
จะทำให้คดีการเสียชีวิตของคุณตังโมเนี่ย

มีนักการเมืองชื่อดัง
ที่ เขามีคนไปขอคำปรึกษาทางคดีอะไรประมาณอย่างนี้

ตำรวจบอกว่ายังไม่มีข้อมูลเรื่องนี้นะครับ

เดี๋ยวจะไปดำเนินการตรวจสอบต่อให้แต่ยืนยันว่าตำรวจเนี่ยตรวจสอบบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุทั้งหมด และจะเรียกทุกคนที่ติดต่อกับคนที่อยู่บนเรือ
มาให้ปากคำแล้วตรวจสอบข้อมูลในโทรศัพท์มือถือด้วย
ยืนยันว่าแม้จะลบไปแล้ว แต่เดี๋ยวกู้คืนมาได้
นี่นะฮะ แซนวิสาพัฒน์หนึ่งในห้าที่อยู่บนเรือ
ล่าสุดที่เขาเรียกสอบกันวันสองวันแต่ว่าแซนยังไม่ได้มาเนี่ย
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าแซนก็ยังไม่ได้ตอบรับนัดหมายวันเวลา
จะมาให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับค่ะแต่เขายืนยันว่าจะมา
แต่สุดท้ายแล้วหากบ่ายเบียงไม่มาตำรวจบอกว่าก็ต้องออกเป็นหมายเรียกนะครับ
ทีนี้เรื่องของคุณโรเบิร์ตอันนี้คนเขาก็สงสัยกันมาหลายวันนะคุณเขียนมาสอน
ตกลงโรเบิร์ตตัวจริงตัวปลอมมีพี่น้องฝาแฝด
ตำรวจบอกว่าเรื่องคุณโรเบิร์ตเนี่ย ตรงกันหรือไม่ใช่คนเดียวหรือเปล่า
ตำรวจตรวจสอบลายนิ้วมือชัดเจนนะฮะไม่มีการสลับตัวนะครับ
คำถามก็คือว่าเอ้า แล้วทำไมคุณโรเบิร์ตในรูป
หรือว่าตอนที่มาเจอตัวจริงอะไรต่างดูไม่เหมือนกันเนี่ย
สรุปแล้วสาเหตุที่คุณโรเบิร์ต ดู เหมือนกับ ตัวจริงไม่ตรงกับในรูป ก็เลยตัดสินใจ ว่า ในที่ ตรงนี้ เป็น ที่
เจ้าตัวได้ชี้แจงว่าเขาไปทำการทอผมมา
แต่คุณโรเบิร์ตก็จะมีลักษณะการหวงเส้นผมนิดหน่อย
แต่ก็ใช้ลักษณะการเปิดรูปให้ตำรวจดูว่าไปทอผมมาจริง
นี่ค่ะซึ่งเขามีพี่น้องฝาแฝดที่ชื่อว่าเก่งอีกคนนึง

พอคนไปเอาภาพเก่าเมื่อห้าหกเดือนก่อนมาก่อน
ก็เลยจะเปรียบเทียบแล้วเอ๊ะใช่คนเดียวกันหรือเปล่า

นี่นะฮะโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ฝากแจ้งมาว่าจะแถลงข่าวทุกวันเนี่ยนะครับ
ส่วนข่าวบิดเบือนข้อมูลเท็จสร้างความสับสนต่าง
ก็ฝากย้ำเตือนกันว่าเอออย่าไปแชร์อย่าไปส่ง

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะในบางช่วงบางตอน
ที่ทางตำรวจแถลงข่าวถ้าคุณผู้ชมได้ฟัง

จะได้ยินนะคะว่าตำรวจบอกว่าขอบคุณทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วย
เพราะว่าทีมข่าวของเราได้มีการจำลองเหตุการณ์
ได้มีการทดสอบโดยใช้เรือโคบอลค่ะ
แล้วก็ไปล่องในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ทดสอบเลย
ตำรวจบอกเลยว่าขอบคุณนะคะ
เพราะว่าการจำลองเหตุการณ์ที่ทีมข่าวของเรานำเสนอไป
ตามภาพซ้ายมือเนี่ยนะคะ มันเป็นประโยชน์นะคะ ครับ

นักข่าวของเราก็คือน้องไก๊ธนกรทองคำค่ะ

แล้วก็ใช้ความเร็วแปดน็อตหรือ สิบสี่จุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
นั่งท้ายเรือด้านซ้ายคือจุดเดียวกัน
กับที่คนบนเรืออ้างว่าคุณแตงโมปัสสาวะที่ท้ายเรือ
แล้วก็เนี่ยความเร็วตามที่คนบนเรือให้ข้อมูลเอาไว้ว่าประมาณแปดน็อต
คือเราพยายามจะทำทุกอย่างให้มันใกล้เคียง
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงให้ได้มากที่สุด
และตำรวจก็บอกว่ามันเป็นประโยชน์ค่ะ อืม ซึ่งเมื่อวานนี้ผมดูทางไทยรัฐทีวีใช่ไหม ที่พยายามจำลองภาพว่าตก ข้างตกหลังเนี่ย การ
เคลื่อนตัวของของคนมันไปได้ถึงจุด
ก็เป็นประโยชน์กับพวกเรามากเลย อันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับ เพราะว่าเราเองเราก็ไม่ไม่ได้นึกถึงภาพจำลองถึงขนาดนั้น ซึ่งเทคโนโลยีและความทันสมัยแล้วก็สื่อเนี่ยทำในงานได้ได้ดีมาก ต้องขอบคุณนะเป็นประโยชน์กับเรามาก เพราะ ว่า นี่เป็นการจำลองโดยใช้คนจริงนะฮะ นี่นะ คะ
ใช่ค่ะแต่เรามีเจ้าหน้าที่ที่คอยประกบอยู่นะคะ
ดูแลเรื่องของความปลอดภัยให้กับทีมข่าวของเราด้วย
แต่ผู้สื่อข่าวของเราอยากจะทราบจริงว่า
ถ้าเกิดว่าคนตกลงไปด้วยความเร็ว
ตามลักษณะข้อมูลของชุดสืบสวนที่บอกว่าเรือของคุณแตงโม
ที่นั่งไปในวันนั้นเนี่ยวิ่งเร็วประมาณเท่านี้

หรือจะถูกดูดเข้าไปจนไปโดนใบพัดอะไร

แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจากการแถลงของตำรวจในวันนี้นะคะ
มันก็ถือว่าตีกรอบเข้ามาแคบลงหน่อยนะคุณภาคภูมิ
เพราะว่าบางประเด็นที่มันเป็นกระแสในโลกโซเชียลที่มันไม่ใช่

ตำรวจค่อยตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้งไป
แต่มันก็ยังไม่ได้ชัดเจนถึงขั้นที่ว่า
ปิดคดีได้ คุณผู้ชมก็เลยส่งข้อความมาว่าดีค่ะถ้าตำรวจจะแถลงทุกวัน ครับ
แต่ก็หวังว่าในทุกวันจะมีความคืบหน้าทางคดีอย่างต่อเนื่อง
จะปิดคดีให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะ
ส่วนเพื่อนที่อยู่บนเรือลำที่เกิดเหตุนะคะ
ก็มีการถูกเรียกให้ไปสอบปากคำเพิ่มเติม
แต่ว่ามีคุณแซนที่ไม่ไป คุณแซนก็ให้ข้อมูลบอกว่าไม่สะดวกอืม
เดี๋ยวเราจะสรุปให้ดูนะคะว่าเมื่อวานนี้ที่ตำรวจเชิญเพื่อนที่อยู่บนเรือลำที่เกิดเหตุ
ให้ปากคำมีใครบ้างและให้ปากคำนานแค่ไหน
คือนอกจากเพื่อนที่อยู่บนเรือมีคุณโบทีเคด้วยนะคะ
ก็ไปให้ปากคำในฐานะพยาน
คุณกระติกค่ะนางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจ
กลับออกจากกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งประมาณสักสองทุ่มห้าสิบนาที
ให้ปากคำกับตำรวจเจ็ดชั่วโมงกว่าเลยนะคะ

ส่วนคุณโบทีเคพยานในคดีอีกคนก็ไปให้ข้อมูลกับตำรวจในฐานะพยาน
สอบปากคำเสร็จประมาณห้าทุ่มเมื่อคืน
คุณโบก็ลงมาจากตึกพร้อมกับแฟนนุ่มและทนายความ

ในจ๊อปในปอในโรเบิร์ตไปหมดนะคะ
สอบปากคำเสร็จประมาณห้าทุ่มห้านาที
ในปอนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์
นายโรเบิร์ตนายภัยบูลตรีกาญจนานันต์
ก็สอบปากคำเสร็จสักประมาณห้าทุ่มสิบห้านาที
แต่เขาไม่ยอมให้สัมภาษณ์อะไรกับนักข่าวนะคะ

แต่แซนนี่สิคะนายวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐเนี่ย
เขาไม่ไปเขาบอกเขาติดธุระส่วนตัว

จะมีการกระชับวงการสืบสวนสอบสวน

อธิบายข้อสงสัยให้มันครบถ้วน

ส่วนประเด็นสอบสวนที่มันมีเพิ่มเติม

ก็มีกรณีที่พยานให้ปากคำอ้างว่า
หรือแก้วแชมเปญลงแม่น้ำเจ้าพระยา

หรือยนหลังช่วงที่เกิดเหตุ
คุณแตงโมตกเรือด้วยสาเหตุอะไรหรือมีใครผลักมีอะไรหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นประเด็นใหม่ที่ต้องสอบปากคำเพิ่มเติม
ตำรวจส่งนักประดาน้ำดำน้ำค้นหาวัตถุพยานในแม่น้ำเจ้าพระยา
เจอแก้วต้องสงสัยอยู่ใกล้กับจุดที่พบร่างคุณแตงโม
เจอถุงบรรจุสิ่งของไม่ทราบชนิดอยู่ใกล้กับแก้วต้องสงสัย
เก็บไว้หมดนะคะนี่ถือเป็นวัตถุพยาน
ถึงจะมาพิจารณาว่าเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของคุณแตงโมหรือไม่
งานสืบสวนตอนนี้นะคะชุดสืบสวนสอบสวนมุ่งเน้นไปที่ประเด็นลำดับช่วงเวลาการเกิดเหตุภายในเรือ
ตรงนี้สำคัญนะคะตั้งแต่ช่วงที่เรือเริ่มแล่นเข้าไปใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
การจับเรือครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเปรียบเทียบกับพยานหลักฐานที่หาได้เพิ่ม
ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดสถานประกอบการแห่งหนึ่งที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
สามารถระบุระยะห่างการขับเรือแต่ละครั้งได้ค่อนข้างชัดเจน
ซึ่งพยานหลักฐานเหล่านี้จะมีผลต่อสำนวนคดีของเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
อย่างน้อยวันนี้ก็ชัดเจนว่ามันมีเหตุการณ์ที่มันไม่ตรงกันแล้วล่ะ
สำหรับคนบนเรือที่เขาให้การกับตำรวจเนี่ยนะฮะ
ประเด็นไฮไลท์ของวันนี้เลยค่ะจากการแถลงว่ามีคนโกหกนะคะ